ไปกันต่อเลย สำหรับเรื่องราวดีๆ ค่ะ
พูดถึงเรื่องของพืชพันธัญหารผักอะไรอย่างนี้

เห็ดที่เรียกว่าขึ้นโต๊ะอาหารหรูราคาแพง
อยู่ที่ไหนคุณผู้ชมเราปักหมุดกันก่อนนะครับ
ไปกันเลยที่จังหวัดเจียงใหม่
เชียงใหม่นี่เองนึกว่าไปต่างประทงต่างประเทศ
ต้องเชียงใหม่บ้านเรานี่แหละคุณค่ะมีค่ะ
เป็นการค้นพบเห็ดที่แพงที่สุดในโลกนะคะ
กิโลกรัมละสองแสนแล้วก็เป็นเห็ดชนิดใหม่ด้วย

แล้วก็ได้รับชื่อพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย
ชื่อว่าเห็ดทรัฟเฟิลขาวเทพสุคลค่ะ

กิโลละสองแสนเหรอคะ?
อันนี้เป็นเห็ดที่ค้นพบใหม่นะเดี๋ยวสองแสนจะพาไปดู
ค้นพบเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
มันจะพบได้ในที่สูงก็คือพบอยู่ที่ดอยสุเทพระดับความสูงกว่าน้ำทะเลเนี่ยแปดร้อยเมตร
ผู้ที่ค้นพบก็คือทีมนักวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ล่ะค่ะ
ศาสตราจารย์สายสมรลำยองซึ่งเป็นหัวหน้าทีม
บอกว่าศึกษาเรื่องวิจัยเรื่องเห็ดราในภาคเหนือมานานกว่า สิบแปด ปี
โดยเน้นเห็ดป่าธรรมชาติในภาคเหนือตอนบนของไทยนี่นะคะ
ก็พบหลายพันชนิดล่ะ
แต่ว่าที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ
พบเห็ดที่เหมือนทองคำเลยคุณ
ความพิเศษของมันนี่คุณค่ะก็คือมันจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์
เอาไปทำซุปเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่
แน่นอนแล้วนอกจากนั้นนะคะมันไม่ได้เกิดบนดินนะ
มันจะเกิดอยู่ใต้ดินแล้วก็อยู่กับรากไม้บางชนิดบางชนิดเท่านั้น
แค่นี้ยังไม่พอนะคุณค่ะยังเจอเห็ดที่แพงที่สุดในโลก
ที่น้องใบตองบอกก็คือกิโลกรัมละประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง สองแสน บาทด้วย

มันมาจากอิตาลีเลยเหรอ คือมัน
คือมันจะเจอมากที่อิตาลีเพราะอากาศมันจะขึ้นในเขตหนาวหรือว่าเขตอบอุ่น
บ้านเราเป็นเขตร้อนเขาก็มีทฤษฎีว่าไม่มี
แต่ว่ามาเจอแบบนี้ก็รู้สึกว่าเป็นการล้างทฤษฎีเก่าเลยนะคะ
นอกจากนี้พอมีงานวิจัยแล้วก็ค้นพบแบบนี้แล้ว
ทางทีมวิจัยก็เลยว่าเดี๋ยวต่อยอดสร้างเป็นอาชีพเลย

ให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยนะคะ ไปเพาะพันธุ์ไปเพาะเลี้ยงให้เห็ดทรัฟ เฟิลเนี่ยมี่ มากขึ้น ค่ะ ใช

เอาล่ะเดี๋ยวรอหน่อยทีมวิจัยเขาไปค้นคว้าว่าวิธีการเพาะปลูกในเมืองไทยต้องทำอย่างไร

เกษตรกรในเมืองไทยยิ้มกันแก้มฉีกแน่เลย
เพราะว่ากิโลกรัมนี่เป็น